ทีก็เลยรวบรวมมาฝากกันติดตามกันเลยกับช่วงของ ตลอดข่าวขำ ตลอดข่าวขำ

ไปขยับแข้งขยับขาออกสเต็ปลีลาเดนส์กันสักหน่อย
บอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ย
จัดเต็มแบบสุดสุดชนิดที่ว่า
มาเริ่มต้นที่คนแรกกับน้องนักเรียนสุดจี๊ดจ๊าดคนนี้
ที่ขอวาดลวดลายผ่านกระจกรถยนต์
เป็นยังไงล่ะครับลีลาของน้องคนนี้เนี่ย
ด้วยกระแสเกาหลีที่ฟีเวอร์มาแรงแซงทางโค้งมีเหรอ
จะอยู่เฉยแม่ท่าทางน้องเนี่ยจะซ้อมมานาน
ท่าเต้นเนี่ยถึงได้เป๊ะปังอลังเวอร์ขนาดนี้ล่ะครับ
แต่น้องเนี่ยคงจะไม่คิดล่ะสิครับว่า
เจ้าของรถเนี่ยเขาก็นั่งอยู่
เอานะถือซะว่าพี่เจ้าของรถเป็นคนดูคนแรกละกันนะครับ
ต่อกันที่อีกหนึ่งอาชีพกับพี่รอปภคนนี้
ที่มีใจรักในเสียงเพลงขั้นสุด
ก็ขอออกมาโชว์สเต็ปเบาผ่านคลิปนี้นี่แหละครับ
คุณพี่ครับตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าจะมาเต้นแบบเท่ๆให้สาวๆกรี๊ดกราดแต่ไงพี่มาสวานแหววขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย
วาดลวดลายแบบไม่เกรงใจปืนที่เอวกันเลยทีเดียวล่ะครับ บอกเลยครับว่าลีลาพลิ้วสุดๆเลยนะครับเนี่ย
มาถึงดาวเด่นคนสุดท้ายที่งานนี้เนี่ยขอขึ้นมาโชว์ความน่ารักในการเต้นประกอบเพลงบนเวทีแห่งนี้
แต่งานนี้เนี่ยหนูน้อยเขาได้ใจคนดูไปแบบเต็มเลยล่ะครับ
โถโถโถ ลูกเอ๋ยคิดถึงแม่ก็คิดถึงหน้าที่การแสดงก็ต้องทำแม่ทำแบบไม่ให้ขาดตกบกพร่อง
ส่วนคนดูนั้นเนี่ยต่างก็ให้กำลังใจหนูน้อยคนนี้กันอย่างล้นหลาม
เพราะหนูน้อยคนนี้เนี่ยเขาได้คว้าหัวใจคนดูไปแบบเต็มเลยล่ะครับ
ถึงแม้งานนี้จะร้องไห้หนักมากก็ตามล่ะครับ

เห็นคลิปพวกนี้แล้วบางทีนึกถึงตอนเด็ก
น้องใบตองคุณเคยขึ้นไปแสดงแบบนี้มั้งไหม?

เด็กกล้าแสดงออกแต่ว่าดิฉันจะร้องไห้ต่อเมื่อดิฉันจะไม่ได้แสดง

กัน ถ้าแบบเราไม่ได้ทำไมไม่ใช่แท้กับเขาอะ ใช่ไหม พูดไม่รู้เรื่องเลยร้องไห้แต่พูดไม่รู้เรื่อง

พอย้อนกลับไปคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่ทางบ้าน

นึกถึงแบบว่าลูกที่บ้านด้วยเหมือนกัน
ช่วงนี้โรงเรียนปิดไม่เป็นไรเต้นอยู่บ้านกันไปก่อนนะคะ
บ้านไปก่อนเต้นแล้วลงติ๊กต๊อก